แม้ว่าเราไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดอยู่ดีนะคะ
ก็คงต้องเล่ากันอีกว่ามีโจรเนี่ยบุกเข้าไปขโมยเงินในวัดอีกแล้ว
คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
คราวนี้ผู้ก่อเหตุปีนเข้าไปที่หน้าต่างนะคะ
แล้วก็เอาอาวุธไปงัดตู้เหมือนกันนี่เลยคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายก็ถูกกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ชัดเจนเลยนะคะ
ว่าผู้ก่อเหตุกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่ม
มาถึงแล้วก็ใช้อาวุธมีดยาวเนี่ยงัดหน้าต่างบานเลื่อน
แล้วปีนเข้ามาภายในกุฏิที่เป็นที่ตั้งตู้บริจาคต่าง
แล้วดูค่ะเขาก็พยายามงัดตู้บริจาคที่อยู่บริเวณรูปปั้นสามเณร
บาทพระประจำวันที่ญาติโยมมาทำบุญนะคะ

ก่อเหตุไปตามจุดต่างลักษณะคล้ายกันเลย
ว่ามีอาวุธเหมือนแบบมีดยาวหรือมีด้ามไม้ยาวแบบนี้นะคะ
พอมีคนมาเห็นนะคะเขาก็แจ้งตำรวจสพบ้านนาจังหวัดนครนายก

เขาบอกว่ามีผู้ก่อเหตุเข้ามางัดตู้บริจาคภายในศาลาหน้าวัดนะคะที่กุฏิเจ้าอาวาสอยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ
จากการสอบถามพระมหาชำนาญเจ้าอาวาสเล่าว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยโดนงัดตู้บริจาคมาแล้วนะคะ
คือมีมาแล้วหลายครั้งติดต่อกันแล้วคนที่เอาเงินไปเนี่ยก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลวัดเลย
เหมือนรู้ว่าเป็นใครนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าจำนวนเงินที่ได้ไปก็คงไม่มากนักหรอก